เขาบอกกันว่า

เอารีบขึ้นภาพทำไมล่ะ

พี่เวียเขาว่ากันว่าไปถ่ายละครเรื่องหนึ่ง
แล้วก็มีซัมติงกันในกองถ่าย

นะฮะก็คือเบลล่ารานีอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามข่าวนี้กันเลยค่ะ
มีคนมาเล่าให้ฟังเขาสะใจมาก
ก็คือไปถ่ายละครกับนางเอกคนนี้

แล้วตกกลางคืนเมาก็กินกัน
แฟนเขาก็ส่งคนไปเหมือนแบบว่า
จับได้ แฟนจับได้ด้วย แล้วยังไง เออ แฟนจับได้

ไอ้คนที่เป็นแฟนผู้ชายอยู่เลิศ

ให้โอกาสเท่านี้นะคะไม่เป็นไร
แหม รู้ลึก
รู้จริงต้องยกให้มดดำคชาพาเลยนะคะ
จากข่าวใส่ไข่เออมันมีมูลมัน
มีมูลเขาว่ากันอย่างนี้ทิ้งระเบิดตู้มใหญ่มาขนาดนี้
ชาวเน็ตก็เริ่มสืบกันยกใหญ่พระนางที่ติดโผล่มาอย่างที่ขึ้นภาพอยู่เลยตอนนี้
ไม่พ้นพระเอกหุ่นล่ำเวียสุกลวัฒน์ค่ะ
ที่มีผลงานละครคู่กันกับสาวพีคพัทรัสยานะคะ
ส่วนนางเอกหวานใจตัวจริงต่างช่องหลายคนรู้กันอยู่แล้ว

วันนี้นางเอกลูกครึ่งสาวออกงานอีเวนต์พอดีอีกแล้ว
ก็เลยถือโอกาสเคลียร์แล้วกันว่าเบลล่าเป็นไง
โอเคหรือเปล่าเห็นข่าวหรือยัง

แต่ว่ายังไม่ได้คุยกับพระเอกหนุ่มคนสนิท
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสกับประเด็นเมาส์นี้สักเท่าไหร่

เดี๋ยวเราไปจับกิริยาอาการ

เบลไม่สามารถห้ามความคิดใครได้ค่ะ
ก็คือแล้วแต่ว่าใครจะจินตนาการว่าเป็นใครอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่ามันก็
คือข่าว มันก็คือข่าว

เบลมองในความเป็นจริงนะคะ

เบลอยู่ในจุดที่เบลสบายใจอยู่แล้ว
ทุกวันนี้มันทุกอย่างมันปกติอะค่ะ
เบลก็เลยไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปแบบ รู้สึกอะไร
คือพี่เขาก็ไม่ได้ระบุชื่อไปนะคะ
แล้วเบลก็เบลก็เลยไม่ได้เก็บตรงนี้มาคิดนะคะ
ปกติไม่เคยคุยเรื่องแบบนี้กันอยู่แล้วอะค่ะ
เบลไม่เคยมีโอกาสร่วมงานค่ะ

ถ้าเกิดว่าได้ร่วมงานกับพีคจริงหรืออะไรอย่างนี้ก็มี

เขาบอกว่าเป็นภาพมือลั่น

จริงเนี่ยพัดรัดฟ้านะคะ
ตั้งใจจะโปรโมทขายครีมของเขา

ดูจากรูปครีมแล้วมาดูสรรพคุณอ้าว กำลังจะอ่านสรรพคุณซะหน่อยไม่ใช่นะคะแต่ว่าที่ขึ้นภาพเบลล่าเบลล่าเนี่ยกับพัดพัดเขาเป็นเพื่อนกัน เออเราก็กลายเป็นว่าข้อ ค่ะ ค่ะคุณ
ขึ้นมาไม่ได้อธิบายว่าครีมดียังไงใช้แล้วเป็นยังไง
แต่กลายเป็นว่าข้อความตัดเพาะหวานใจ

บอกว่าตั้งแต่มีแฟนมาเธอไม่เคยปวดหัว
ไม่เคยต้องมาทะเลาะอะไรกับใครขนาดนี้เท่ากับคุณก้องมาเลยนะคะ
อย่างนี้ต้องพิจารณาแล้วว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เธอ
อาจจะอยู่ที่ตัวผู้ชายหรือเปล่า
พออย่างนี้เราอยากจะรู้อีกเอาไปถามใครล่ะ
ถามเบลล่าดีกว่าเพราะเป็นเพื่อนกัน
เบลล่าจะว่ายังไงทราบเรื่องนี้หรือเปล่า
เพื่อนปรึกษาอะไรหรือเปล่าเอาถามเบลล่าอีกทีนึงจ้า
ก็ปกติเลยค่ะ กับเบลเองมีโอกาสได้เจอพี่ก้อง เบลเคยเจอ
ไอตรงไอจีเขียนถึงตัวฝ่ายชายที่เขาหลงไป อ๋ออันนี้ไม่
อืมแต่คนที่ออกมาเตือนก่อนจะเป็นเบลล่า

นั่นแหละค่ะไม่ได้เร็วไปกว่า
ในเพจดังแคปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

บางคนเขาก็เมาส์กันว่านี่เป็นแผนการโปรโมทอีกหรือเปล่า

ก็นั่นแหละโอ้ยมีเรื่องมีเรื่องให้ถามอีกแล้วมีเรื่องให้ถามอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเจอพัดเดี๋ยวคงได้รู้กันว่า
เหตุการณ์ครั้งนั้นที่มือลั่นลงไป
เธอตั้งใจหรือว่ามือลั่นจริง